ไปรษณีย์ไทยส่งข้าวฮางทิพย์เมืองสกลนครรับตลาดข้าวพรีเมียม
ดรดนันท์ สุภัทรพันธ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดกล่าวว่า
ไทยยังคงเดินหน้าเพิ่มมูลค่าให้กับศักยภาพที่มีในแต่ละพื้นที่ต่อเนื่อง
ผ่านการเป็นทั้งผู้พัฒนาสินค้าช่องทางการขนส่งช่องทางการตลาดและการจัดจำหน่าย
รวมทั้งการปั้นแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้บริโภค
หนึ่งในสินค้าต้นแบบที่มีการพัฒนาต่อเนื่องคือข้าวหาง
จากวิสาหกิจชุมชนข้าวหางทิพย์อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
เป็นการยกระดับภูมิปัญญาภูไทยที่มีมากว่า สองร้อย ปีของชาวสกลนคร
ให้มีความโดดเด่นมีความสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น
โดยตั้งแต่เริ่มพัฒนาสินค้าดังกล่าวภายใต้โครงการไปรษณีย์เพิ่มสุข

ได้ช่วยให้วิสาหกิจชุมชนข้าวหางทิพย์บ้านกุดจิกมีแหล่งรายได้
รวมทั้งรู้จักกรรมวิธีแบบใหม่ในการพัฒนาข้าวฮางให้มีคุณภาพ
และยังได้รับการยอมรับในฐานะโอท็อประดับสามดาวอีกด้วย